อีกห้าปี
โอเคครับ
คิดว่าประชาชนจะเลือกไหมคะท่าน
กลุ่มนี้ท่านนายกจะไปร่วมกับเวทีพลังประชารัฐไหมครับท่าน

Can you win this election? มีปัจจัยอะไรต้องพิจารณา ท่านนายกมั่นใจแค่ไหนว่าจะชนะการเลือกตั้งคะ

โทษนะครับ
ใครนะใครถาม นี่ใครคุณภาษาไหม
ตลอดทางเนี่ยใคร ไอ้ถามมาถาม
แบบนี้แหละ เออก็อยู่กับกัน

พอแล้วฮะถอยเลย

ครับผม
จากการเลือกตั้ง

เลยครับถอยเลยครับ ครับ